ในการลงแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
ลงเล่นเกมที่สองแล้วก็เก็บอีกสามคะแนนนะครับ
โอกาสในการเข้ารอบนี้สดใสมากเลยครับ
ก็เป็นเกมที่เจอกับอีกหนึ่งสโมสรนะครับ
อย่างออสเอเรมแชมป์ลีกของกิกิสถาน
ซึ่งต่างฝ่ายต่างเอาชนะมาในเกมแรก
เพียงแค่สามนาทีครับปลดล็อกได้เร็วเลยครับ
ชนบุรีได้ประตูจากสุพุทธเถื่อนกลางนะครับ
นำก่อนแล้วก็นาทีที่แปด
จิรัสสอนวิเชียนครับตัดบอลได้แล้วก็จ่ายให้กับสุภวุฒิ
ยิงลูกที่สองตัวเองครับให้ทีมนำสองศูนย์

นาทีสุดท้ายของพีเรียดแรกจากซาป้า
แล้วก็นาทียี่สิบสามครับครึ่งหลังจากลูกเตะมุม
กฤษฎาวงแก้วจ่ายให้กับสุฮุตทำแฮทริกครับ

แล้วก็ความเด็ดขาดจากกัปตันทีมครับ
กฤษฎาวงแก้ว บอลเล่ตรงนี้เข้าไปครับ ห้าศูนย์
นาทียี่สิบแปดทางเอเรมครับ
ได้ประตูไล่ขึ้นมาจากทางอาดิเลส
กูตาเยฟแต่ว่าไม่ทันเลยครับ
เก็บหกคะแนนเต็มโอกาสเข้ารอบสดใสเลยนะครับ

ยังต้องลุ้นในเกมสุดท้าย
คือเรารู้อยู่แล้วว่าทุกเกมไม่ว่าจะเป็น
แต่ว่าเป็นทุกทีมที่เวลาเขาเจอกับเรา
เขาก็พยายามที่จะเล่นถึงลูกถึงคนกับเราอยู่แล้ว
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นักกีฬาไทย ทำได้ได้ดีในวันนี้

ซึ่งเราเราใช้ความเร็วของเราที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยเรา
เราเล่นงานเขาได้ในวันนี้ซึ่งต้องชมน้องๆทุกคนว่า
วันนี้เกมรุกเราเล่นได้ค่อนข้างดีครับ
จากที่ทีมฟุตบอลครับ ฟุตบอลชายในชุดเอเชียนเกมก็มีการประกาศ
ผู้เล่นครับในชุดสู้ศึกเอเชียนเกมก่อนจะตัดตัวนะครับ
ประตูก็นำโดยนนม่วงงามรัตนัยส่องแสงจันทร์
กองหลังเนี่ยมีเควินดีรมรำจักริดเวทพิรมกองกลางครับ
สุปโชคสารชาติวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
กองหน้าก็มีเจรบสัมภาวดีสุประชัยใจเด็ดแล้วก็ปรเมฆอาจวิไล
นี้ก็จะรายงานตัวในวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ
โดยเก็บตัวฝึกซ้อมที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
วันที่แปดสิงหาคมแล้วก็เจอกับทีมชาติเนปานในวันที่สิบสิงหาคม
อินโดนีเซียในวันที่สิบสองสิงหาคม
ผลบอลโตต้าไทยลีกกันบ้างครับนัดที่ยี่สิบหกของฤดูกาล พีทีประจวบเอาชนะราชบุรีไปสองต่อหนึ่ง
ชนบุรีครับแพ้ให้กับพัทยาไปหนึ่งต่อสองโดนประตูในช่วงท้ายเลยนะครับชลบุรี
แล้วก็เชียงรายครับเสมอกับแอร์ฟอร์สไปหนึ่งต่อ